คือถ้าฝนมันตกน้ำมันท่วม
มันก็จะต้องเจอกับสัตว์เลื้อยคานต่างที่มันแบบบางทีมันโผล่ขึ้นมา

มันมาเรื่อยช่วงนี้มันมาเรื่อย
ไปเจอกับบ้านหลังหนึ่งเจอกับงูเหลือมเลื้อยเข้าไป
เอาล่ะก็เดือดร้อนถึงคุณพี่กู้ภัยที่จะต้องไปจัดการกับมัน
แต่ว่าการจัดการกับเจ้างูเหลือมตัวนี้ไม่ธรรมดา
เพราะว่าเขามีอุปกรณ์พิเศษ
เฮ้ย เฮ้ยอยากรู้ไหมมันคืออะไรไปติดตามกันครับ
พาไปที่บ้านเลขที่นี้ก่อนนะครับ
บ้านพี่สมหวังกุศลสุข

อ้าวก็งูมันเลื้อยเข้าไปในบ้านหลังนี้ครับ
อยู่แถวอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนี่แหละครับ
เขาบอกว่ามันมีสัตว์เลื้อยคลานเลื้อนเข้าไป
แถวบริเวณกำแพงบ้านเขาเพราะว่ามันเป็นป่ารกแบบนี้

งูมันก็ชอบมองอย่างนี้มองไม่เห็นนะลองยื่นหน้าไปใกล้ดิ
อย่าเพิ่งยื่นใกล้สิเดี๋ยวงูก็ฉกเอาหรอก
เห็นลายมันไหมล่ะตัวเริ่มเทิมเลยครับ

เอาล่ะพอพี่กู้ภัยเข้าไปถึงปุ๊บเขาไม่รอช้าเลย
เขาเอาอุปกรณ์สุดพิเศษของเขาออกมาแล้วทำการแปลงร่างทันที

นี่คืออุปกรณ์ในการจับงูเหรอคะ
ตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่าเออเปิดเพลงซุปเปอร์
แมนที่เขาจะใส่กางเกงลิงออกมาข้างนอกเหรอครับ
ไม่ใช่นะครับเขาใส่ถุงมือ

ไม่ใช่สิ คุณก็ ต้องมีเหตุผลนะซึ่ง จุดที่ลากมาเนี่ย
มันเป็นถุงมือเฉพาะของเขาที่เอาไว้สำหรับในการจับงูเหลือม

เห็นใส่แบบนี้แล้วเขาไม่ได้กลัวเปื้อนนะครับ

ไม่ใช่คือเนี่ยพอใส่เข้าไปปุ๊บ
แล้วเขาก็สามารถจับงูเหลือมได้ด้วยมือจ
ริงเลยนะ คือปกติเวลาจะจับงูเหลือม

แต่นี่คือใส่ถุงมือปุ๊บจับปั๊บ
ติดหมับติดมือเลยอย่างนี้ ดูสิเอา
เห็นไหมจับด้วยมือเปล่าจริงไม่ได้โม้ไม่ได้โกหก

เป็นไงเก่งไหมยกขึ้นมาโอ้โหแล้วตัวมันยาวเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่คะ ประมาณสักสี่เมตร
ยาวกว่าโต๊ะที่พวกเรานั่งอยู่อีกคุณผู้ชม
คือพันรอบตัวผมได้หลายรอบเลย
จริงอย่าว่าหลายรอบเลยสองรอบก็พอ
ผมไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนั้น นี่แต่ตัวมันใหญ่จริง เสร็จปั๊บจับมันอย่างนี้ อ๋อเหรอ จริงๆด้วย
แล้วก็เอาเข้าไปไว้ในถุงกระสอบทรายเพื่อเตรียมปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
เต็มกระสอบเลยค่ะ
ฝากเตือนเอาไว้ให้ดูข่าวแบบนี้เนี่ยจะได้รู้ว่าเออช่วงหน้าฝนนะระวังงูเงี้ยวเขี้ยวขอมันเลื้อยมา
ต้องสังเกตดีนะใช่ไหมสายตาเราต้องสังเกตดี
คือเห็นความผิดปกติอะไรแบบนี้คุณผู้ชมก็ต้องรีบสอดส่อง
แล้วก็ถ้าเกิดมันผิดปกติเห็นไม่น่าไว้วางใจแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเลยดีกว่า
หรือว่าจะไปเดินอะไรที่มันรกเนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
ถูกต้องแล้วช่วงนี้ยังมีนะยังมีข่าวเรื่องงูเงี้ยวเขี้ยวขอออกมาให้เราได้เห็นกันแทบทุกวัน
ไม่ใช่แค่งูนะตัวเงินตัวทองหรือว่าสัตว์ที่มันเป็นพิษอะสัตว์พิษอะ
ยังออกมาอารวาสกันอยู่เยอะแยะยังไงก็สอดส่องดูแลกันให้ดี
เพราะว่ามันยังคงมีน้ำท่วมอยู่ในบางพื้นที่
คือน้ำท่วมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของปัญหาภัยธรรมชาติ
อะไรที่หยิบยื่นช่วยกันได้ก็ช่วยกันไป